ที่เมื่อวานี้มีการพบศพปริศนา
คือถูกทั้งตัดคอตัดข้อมือทั้งสองข้าง
แล้วก็ศพมีรอยสักลายฮานุมานที่แขนซ้าย
ลอยน้ำมาตามแม่น้ำแขวน้อย
ทีนี้ตำรวจก็ต้องหาแหละว่าผู้ตายเป็นใคร
และทำไมถึงถูกฆ่าทารุณแบบนี้
ใช่ค่ะทีนี้วันนี้เราก็มีความคืบหน้ามานำเสนอต่อด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าก็ไปแกะรอยไปตามหา
ซึ่งตำรวจก็ได้ชุดข้อมูลมานะคะ
โดยตำรวจภูทรไซโยกแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ไปสอบคนงานชาวพม่าในพื้นที่บ้านแก่งจอ
ที่ตำบลไซโยกอำเภอไซโยกกาญจนบุรีค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีรับแจ้งเหตุมา
ว่ามีเหตุทะเลาะกันในพื้นที่ตรงนี้บ้านแก่งจอ
ก็เลยคิดว่ามันจะไปเกี่ยวข้องไหมกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้
คือการพบศพชายนิรนามที่โดนตัดคอตัดมือ
แล้วก็พบศพลอยอยู่ในแม่น้ำแควร์น้อย
มันใกล้อยู่กับจุดที่บอกว่ามีการแจ้งเหตุว่าทะเลาะกัน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปเลย มีภาพรอยสักของผู้ตายอยู่
ก็คือรอยสักรูปหานุมานที่คุณสืบสกุลบอก
แล้วก็ไปหาผู้ชายเสื้อสีเขียวคนนี้คือในเวร
ในเวรคือคนที่อยู่แถวนั้นนี่แหละค่ะ
แล้วพอเขาดูรอยสักนายเวรบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่านี่คือศพของนายสุไข่เป็นชาวพม่า
เพราะว่ามีรอยสักเนี่ยจำรูปรอยสักลายหานุมานได้เลย
แล้วในเวรก็ให้ข้อมูลบอกว่าเห็นนายสุไข่เนี่ย
ล่าสุดก็คือเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นไม่เห็นอีกเลยค่ะ

เพราะว่าตัวในเวรเองอยู่แถวนั้นก็จริง
ก็ออกไปทำงานทุกวันไม่ได้สังเกตอะไร
ทีนี้ในเวรให้ข้อมูลมาอีกนะ
บอกว่าในขาวในขาวคือผู้ชายเสื้อส้มเมื่อกี้

ไปเจอคราบเลือดอะค่ะอยู่ที่บ้านพักคนงานเนี่ยบ้านหลังเนี้ย

มันเป็นบ้านพักหลังเดียวโดดเลยนะแล้วไม่มีบ้านอยู่ใกล้
ซึ่งบ้านพักคนงานมันอยู่ในสวนผลไม้
แล้วก็อยู่ติดกับแม่น้ำแควร์น้อยด้วย
ทีนี้พอหัวหน้าคนงานไปเจอคราบเลือดปั๊บ
ก็เลยโทรศัพท์แจ้งเท่าแก่ที่เป็นเจ้าของที่

หลังจากนั้นก็มีคำสั่งให้ไปล้างทำความสะอาด
หัวหน้าคนงานเขาก็เลยมาบอกกับนางสาวลิลลี่
นางสาวลิลลี่เนี่ยเป็นหลานของนายสุไข่ผู้ตาย
นางสาวลิลลี่ก็เลยชวนสามีเนี่ยไปล้างคราบเลือดด้วยกันครับ
เนี่ยค่ะแล้วต้องบอกก่อนนะว่าที่บ้านพักหลังนี้เนี่ย
คนที่อยู่ที่บ้านพักอยู่กันสองคน
คือนายสุไข่ผู้ตายกับอีกคนนึงที่อยู่ก็คือชื่อนายสุนัย
นายสุนัยเป็นพี่ชายของภรรยานายสุขัย
แปลว่าอะไรนายสุนัยเป็นพี่เมียค่ะ
แล้วเขาอยู่ด้วยกันสองคนดูแลสวนผลไม้
แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวเรียบร้อยแล้วนะ
ทีนี้พอนายสุขัยพบเป็นศพตายไป
คนต้องสงสัยก็ต้องคือนายสุนัยที่อยู่ด้วยกันถูกไหมคะ
แล้วนายสุนัยตอนนี้ก็หายตัวไปด้วยนะ
ดังนั้นก็เลยมีการคาดการณ์ว่านายสุขัยกับนายสุนัย

ก่อให้เกิดเหตุฆ่ากันตายแบบนี้
เดี๋ยวไปฟังในเวรเสื้อสีเขียว
คนที่อยู่แถวนั้นเขาเล่าเหตุการณ์ก่อนค่ะ ใช่ครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ คือเป็นรูปรอยสักแบบนี้เลย ครับผมครับ อ๋อ อันนี้มาเห็นเห็นอย่างนี้มา

พักอยู่กับไอ้นายสองคนนะครับ ไอ้พี่ชายเมียไอ้สุขัย เนี่ยพอผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาได้ข้อมูลแบบนี้แล้ว
ก็มีการเข้าไปไปภายในบ้านพักด้วยนะคะบ้านจุดที่เกิดเหตุนี่แหละ
พอไปดูคุณผู้ชมคือไปเจอจอบที่มีคราบเลือดอยู่
แล้วก็มีคราบเลือดอยู่ที่ผนังด้วย
แต่ว่าที่พื้นนะคะเท่าที่ไปสังเกตการณ์ไปดู
ปูนปิดทับรอยเลือดแล้วก็เห็นเป็นเศษผ้าถุงอะ
เป็นเศษผ้าถุงลายเดียวกันกับผ้าถุงที่มัดเอวผู้ตาย
ก็คือนายสุไข่ ทีนี้ยังเจอพวกเส้นผมอะค่ะ
มันกระจายอยู่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเขาก็ลงพื้นที่
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่
ไปตรวจสอบแบบละเอียดเลยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เก็บพวกเส้นผม
ไม่ใช่แค่พยานหลักฐานที่เราเจอนะคะเราเจอพยานบุคคลเพิ่มขึ้นอีก
คือลูกสาวของผู้ตายค่ะลูกสาวผู้ตายเนี่ยชื่อโออายุสิบหกปีเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอไปเจอก็สอบถามก็พูดคุย ลูกสาวบอกว่าก็ตกใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าพ่อเสียชีวิตรู้จากตำรวจแล้วก็เลยรีบมา
ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วปกติอาศัยอยู่กับใครล่ะ
ลูกสาวบอกว่าปกติอยู่กับแม่หนูก็เลยไม่ค่อยทราบความเคลื่อนไหวของพ่อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะพ่อกับแม่เนี่ยเลิกกันมาสักพักนึงแล้วก็แยกกันอยู่
ดังนั้นตอนนี้เราได้ชุดข้อมูลแล้วนะคะว่านายสุขัยเนี่ย ไม่ได้อยู่กับภรรยาแล้ว
ส่วนลูกสาวอยู่กับภรรยาแล้วก็เพิ่งทราบข้อมูลนี้
อะต่อค่ะคุณผู้ชมมาดูนางสาวลิลลี่บ้าง
นางสาวลิลลี่ที่มีศักดิ์เป็นหลานของผู้ตายเนี่ยนะ
แล้วบอกว่าเป็นคนพาสามีไปล้างคราบเลือดเนี่ยนะคะ
ซึ่งนางสาวลิลลี่เนี่ยถือว่าเป็นหลานสาวแท้เลย
หลานสาวแท้ของนายสุขัยก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้
ว่าที่เข้าไปล้างคราบเลือดเนี่ยเป็นเพราะว่าได้รับคำสั่ง
จากเจ้าของที่ที่อยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ให้ไปล้างคราบเลือดก็ไปทำตามหน้าที่
เพราะว่าหัวหน้าคนงานไปเห็นคราบเลือดก่อน
แล้วก็เลยโทรแจ้งเท่าแก่บอกว่าเนี่ยมันเกิดเรื่องทะเลาะกันแล้วมันมีคราบเลือด
ตอนนี้สองคนที่อยู่ที่บ้านหลังนี้คือนายสุขัยกับนายสุนัย
ไม่อยู่ที่บ้านพักหลังนี้แล้วหายไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
เท่าแก่ก็เลยสั่งให้ไปทำความสะอาด
หัวหน้าคนงานก็มาให้ลิลลี่กับสามีมาทำความสะอาด
ซึ่งลิลลี่ก็ทำตามคำสั่งค่ะ
แล้วเธอก็บอกด้วยนะว่าก็เก็บข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างเนี่ย
ลงน้ำไปหมดแล้วแล้วก็ล้างคราบเลือด
ทีนี้ส่วนเรื่องที่ทะเลาะกันเนี่ย

เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้
ทั้งสองคนทั้งสุขัยสุนัยหายไปไหน
ทีนี้ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรไซโยกเนี่ยนะคะ
ก็ต้องควบคุมตัวพยานไปสอบปากคำเพิ่มเติมสี่คน

หนึ่งเลยคือในขาวที่เป็นหัวหน้าคนงาน
ไปเจอคราบเลือดก่อนต้องเอาตัวไป
สองคือนางสาวลิลลี่กับสามี
นางสาวลิลลี่ที่มีศักดิ์เป็นหลาน
แล้วก็ไปกับสามีเพื่อไปทำความสะอาดคราบเลือด

อีกหนึ่งคนก็คือลูกสาวของผู้ตาย
คือโอวัยสิบหกปีนี่แหละค่ะ
ก็เอาไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรไซโยก
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเองก็ยังไม่เชื่อคำให้การของแต่ละคน
เพราะแต่ละคนต้องรอดูก่อนว่าแต่ละคนพูดจริงพูดเท็จยังไง
แล้วอีกคนนึงที่ต้องตามหาเลย
คือนายสุนัยที่เป็นพี่เมียของนายสุขัย

ก็ต้องไปตามหาคนที่อยู่ด้วยกันอีกคนนึง

ก็คาดว่าตอนนี้นายสุนัยยังไม่หลบหนีออกนอกประเทศ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกธานีสงวนจีน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรก็เปิดเผยนะคะ

น่าจะมาจากการที่นายสุนัยเนี่ย

ส่วนนายสุขัยก็ชอบดื่มเหล้าเมาเป็นประจำ

ที่ทำให้ทั้งสองคนทะเลาะวิวาดกัน
จนถึงฆ่าจนแกล้งกันเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนวันนี้ชุดสืบสวนก็ยังลงพื้นที่ต่อค่ะ
ตามตัวนายสุนัยมาสอบสวน
ถ้าเกิดมีหลักฐานต่างเพียงพอ
จะขออำนาจศาลออกหมายจับนะคะ